แม่บ้านประจันบาน
Wow. Yeah.

เมื่อวานนี้เราก็ได้พูดคุยกับเป่าวริศ
ผู้ชายหน้าตาทะเลนอารมณ์ดี

วันนี้สองแม่บ้านจะมาล้วงลึกอะไรอีก

ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝัน
ค่ะยังอยู่กับหนุ่มที่ฮอตมาก ๆ ในตอนนี้
พูดคุยกันไปแล้วนะหอมปากหอมคอเมื่อวาน น่ารักเหมือนอะไรนะ แมวหนวดแมว น่ารักหล่อขนาด จิ้มลิ้ม แก้มนุ่มมากหนวด

แสดงว่าตอนที่อยู่ที่อังกฤษเนี่ยต้องฮอตมากๆ
โรงเรียนผม สาวเยอะ อ๋อ แล้วเวลา
จีบสาวตัวเองทำไง เวลาจีบ
สมมุติเราชอบใครสักคน เนียน ครับ
คือไม่ได้เนียนนะครับคือผมก็จะพยายามทำความรู้จัก
อะแล้วถ้าจีบใครเนี่ยให้เขารู้เลยไหมว่าจีบ
หรือว่าแบบเอ๊ะเขามาเป็นเพื่อนหรืออะไรยังไง
ไม่ทราบว่าจีบยังไงผมไม่รู้จริงๆผมทำไม่ถูก
เอาแล้วเคยจีบแฟนปัจจุบันเนี่ยจีบยังไงมา ฮะ

ส่วนมากนะฮะถ้าสมมติผมชอบใครมากๆอะ

แล้วไม่คุยเองไม่ให้เพื่อนคุยแล้วอย่างนี้ก็ไม่ได้คุยอะสิ ใช่

คุณจะไม่เข้าไปหาคนที่ไม่รู้จักมาก่อน

เราเราไม่ได้จีบเขาแล้วแล้วเป็นแฟนกันได้ยังไงล่ะ

ไม่ชอบชอบผู้ชายคนนี้

เขาแบบเขาขี้เกียจใช้สองมือไงครับ
มือเดียวก็ได้ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ลองไหม

ตั้งไว้ตอน เอ่อหนึ่งทุ่มนะครับ เพราะว่า ทำไมอะ
จริงเหรอครับอย่างนั้นหนึ่งหนึ่งทุ่มสิบห้าให้ออกมาจากห้องน้ำไงครับ
ให้ออกมาจากห้องน้ำแล้วก็มาทานข้าว ใช่ครับ

แล้วเราจะเป็นลมหัวฟาดใช่ไหม โอ้ย ใช่ครับ
หรอก็ดีจังเลยอะ ดีไหมครับ
เอามาก็ได้นะ เออน่ารักอะ โอ้
คือปลุกทุกแบบว่าทุกวันเลยเนาะ
คือแบบคิดถึงเราใช่ไหมล่ะ เอ่อ
แล้วเป็นคนแบบว่า พูดน้อย แต่จริงใจ อ่า อ่า
จีบเขาบ้างจีบเขาบ้าง เอา

ถ้า ว่างผมจะไปซักให้ทุกที่แหละครับ

และแน่ใจนะคะว่าให้ผ้ามาเนี่ย

อะงั้นขอถามหน่อยดีกว่าว่า
สเปคชอบผู้หญิงแบบไหน
ขอกำลังใจป้าๆหรือว่าผู้ชมทางบ้านหน่อยเร็ว
ต้องหุ่นดีหน้าหน้าคม
เพราะว่ามาเจอเนี่ยครับชอบผู้หญิงเนี่ยแหละ ที่ที่ดูหมวย
ชื่อหมวย ก็ก็ไม่เล็ก ตัวเล็ก

ครับ แล้วหนีคบคนอ้วนได้ไหมอวบได้ไหมผู้หญิง

ชอบก็ไม่ชอบ ครับผม ผมยาวผมยาว ผมยาว ขาว สั้นได้ไหม แล้วผมสั้นได้ไหม ผมสั้นไม่ค่อยเหรอครับส่วน
คืออย่างน้อยต้องเป็นผู้หญิงผมยาว อวบได้ผอมได้ไม่ใช่ปัญหา หมวยได้เข้มได้ไม่ใช่ ปัญหา แต่ต้องผมยาวไว้ก่อน รู้ว่าผมต้องมีผมแต่หมายถึงผมสั้นได้ไหมแบบผู้ หญิงเปรี้ยวๆผมสั้น สั้นๆอะนี่พยายามขุดจนหมดแล้วนะ นี่คิดครับผม ครับผมครับผม ครับครับผม ผมต้องมีผมครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยอะครับไม่ค่อย เออ
ว่าขุดลึกกว่ารายการอื่นอีกนะกว่าจะล้วงคำพูดออกมาได้แต่ละคำเนี่ย

ใช่ อันนี้เป็นสเต็ปนะ เมื่อวานก็ลึกพอประมาณ

ไปติดตาม เฟซบุ๊กแฟนเพจแม่บ้านประจันบานได้นะ

สวัสดีครับ